ของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพ ค่ะ

ท่านที่ส่งปรายศนียบัตรเข้ามาทายผลเนี่ยเชื่อว่าไม่ลืมแน่

ตอนนี้เราคัดแยกเรียบร้อยแล้ว
และจะจับรางวัลสำหรับผู้ที่โชคดีนะฮะ
รางวัลมูลค่ารวมสิบห้าล้านบาท
จะจับขึ้นมาเนี่ยสามสิบเอ็ดมกราคมนี้ นี่โอ้โห ค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วใครเป็นหนึ่งในสี่สิบแปดล้านกว่าฉบับ

คือไม่ใช่แค่สี่สิบแปดด้วยนะคุณเขียนมาสอนต้องเป็นร้อยกว่าล้านด้วยนะ

นี่นะฮะ สี่สิบแปดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบห้า ฉบับ
นี่คืออาคารโกดังเจ็ดนะครับสำนักงานใหญ่ไทยรัฐกรุ๊ป

ได้จัดพิธีส่งมอบปรายศนียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน

แคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค

นี่นะครับคุณวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจบริษัทเทรนวีจีสามจำกัดไทยรัฐออนไลน์

ในการรับมอบไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลกนะครับ ที่ทายถูกว่าอาร์เจนตินาได้แชมป์ฟุตบอล
คุณดันนันสุพัฒนพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่

ได้เป็นประธานส่งมอบ ให้ทั้งหมดเนี่ย
สี่สิบแปดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบห้า ฉบับ
และจะจับรางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาทให้กับผู้โชคดี
ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณประชาชนทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจนะครับในการทายผลฟุตบอลโลก มีคนร่วมทายผลกับเรามากกว่า ร้อย ล้านฉบับนะครับทั้งทางไปรษณียบัตร แล้วก็ทางผ่านทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์นะครับ
ซึ่งเป็นไปรษณียบัตรออนไลน์นะครับวันนี้เราก็ได้นำไปรษณียบัตรนะครับที่ทายผลถูกมากกว่า สี่สิบแปด ล้านฉบับนะครับเพื่อนำส่งมอบให้กับทางไทยรัฐนะครับในการที่จะไปจับรางวัล

ลุ้นด้วยกันนะครับกับรางวัลใหญ่นะครับ
จำนวนมากกว่า สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ปีนี้ก็ มีส่งเข้ามาร้อยกว่าล้านฉบับนะครับ
โดยที่มีผู้ทายถูกคือทีมอาเจนติน่า สี่สิบแปด ล้านกว่าฉบับนะครับ
จับรางวัลกันวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีนี้นะครับ
ได้เชิญท่านทูตอาเจนติน่านะครับ
อัครราชทูตอาเจนติน่าประจำประเทศไทยมาเป็น
ผู้จับรางวัลที่หนึ่งให้มอบโชคให้กับผู้โชคดีด้วยครับ
ก็ติดตามรับชมได้ผ่านทางไทยรัฐทุกช่องทางนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางหนังสือพิมพ์ทางไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์
แล้วก็ทางช่องทางโซเชียลมีเดียของไทยรัฐทุกช่องทางครับ
นี่ฮะอย่างที่คุณวัชระวัชรพลบอกนะฮะ
รางวัลที่หนึ่งต้องให้ท่านเอกราชทูตอาเจนติน่าประจำประเทศไทยเท่านั้นนะฮะ
ที่จะมาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานแล้วก็จะจับรางวัลที่หนึ่งด้วย

ไม่ต้องกลัวนะครับเราเก็บรักษาเป็นอย่างดีอยู่ที่อาคารโกดังเจ็ด
สำนักงานใหญ่ไทยรัฐกรุ๊ปนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งเราจะมีผู้ที่ดูแลตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เพื่อรอวันจับรางวัลนะครับสามสิบเอ็ดมกราคมนะฮะ
วันนั้นก็จะมีผู้บริหารสปอนเซอร์ศิลปินดารา
มาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานในการจับรางวัลด้วยนะครับ

นอกจากจะต้องทายถูกแล้วก็ต้องโชคดีด้วยนะคะ ถูกต้องครับ